หลังจากเกิดเหตุมีผู้โดยสารทะเลาะวิวาสบนเครื่องแล้วขู่ที่จะวางระเบิด
จึงทำให้กัปตันตัดสินใจที่จะยกเลิกเที่ยวบิน และก็ขนย้ายผู้โดยสารเดินทางในเที่ยวต่อไปครับ
เพื่อดำเนินการตามแผนฉุกเฉินร่วมกับสายการบินรวมทั้งสอบสวนสาเหตุข้อเท็จจริงต่อไป
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในระหว่างเที่ยวบินอยู่ในระหว่างทางขับเครื่องบิน
มีผู้โดยสารทะเลาะวิวาดกันบนเครื่อง มีผู้โดยสารคนหนึ่งพูดว่าจะวางระเบิดเครื่องบิน
ทำให้กัปตันเครื่องบินตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบิน เพื่อทำการตรวจสอบตามมาตรฐานความปลอดภัย